มาต่อกันที่ครอบครัวนี้กันบ้างค่ะ
เดือดร้อนระอุกันมาวันสองวันแล้วนะคะ
สำหรับกรณีพี่ชูศรีเชิญยิ้ม

ความเป็นพ่อเป็นลูกกันกับลูกสาว

เมื่อวานนี้พี่ชูศรีก็ออกมาบอกถึงสาเหตุทั้งหมด

พฤติกรรมในการใช้โซเชียลค่ะ

หากลูกสาวเข้ามาขอโทษตัวเองเป็นพ่อ
ยังไงก็พร้อมให้อภัยอยู่แล้วค่ะ
ล่าสุดวันนี้นะคะอดีตภรรยาพี่นกวนิดาค่ะ
ก็จูงมือน้องบูมนี่แหละมาแถลงข่าวเปิดอกเช่นเดียวกัน
น้องบูมก็ยืนยันนะคะว่าที่ทำไปทุกอย่าง
เขาเองต้องการจะปกป้องคุณแม่แล้วก็คุณยาย

แล้วก็ถ้ามีโอกาสจะหาเวลาเดินทางเข้าไป
ขอโทษคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถ้าหนูจะผิดเพราะหนูปกป้องแม่

ที่หนูรับไม่ได้กับสิ่งเหล่านี้
แล้วหนูเกิดพฤติกรรมแบบนี้ออกมา
ทำให้ผู้ใหญ่หลายท่านไม่พอใจ

ที่ทำให้พ่อเสียใจในการกระทำ
คำพูดหรืออะไรของหนู
ทำให้พ่อรู้สึกผิดหวังและเสียใจตรงนี้
หนูขอกราบขอโทษพ่อตรงนี้เลยค่ะ
พี่คิดว่าทุกคนคิดว่าบูมเป็นลูกหลาน

หนูไม่ได้มีทิศถิหรือจะเอาชนะ

เพราะการที่หนูขอโทษพ่อหรือว่าเขามาหนูทำมาตลอดอยู่แล้ว
เอาว่าฟังเหตุผลที่น้องอธิบายมาแบบนี้
เชื่อว่าคุณชูศรีก็น่าจะเข้าใจลูกสาวคนนี้
แล้วก็ให้อภัยแล้วก็กลับมาเป็นครอบครัวที่น่ารักเหมือนเดิมนะคะ

บอกผ่านสื่อไปแล้วว่าจริงเนี่ยออกมาพูดไปอย่างนั้นแหละ
เพราะว่าน้อยใจความเป็นพ่อความเป็นลูกเนี่ย